เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับยังอยู่กับเราสามคนสดตรงนี้
ไปดูกันที่เรื่องราวแปลกกันเลยไม่เสียเวลากันแล้ว
พาไปที่จังหวัดอ่างทองคุณผู้ชมครับ
เขาพบเห็นต้นโพเงินออกใบสีเหลืองอ่อนสวยงามมากเลยทีเดียว

นี่เลยตามภาพนี้เลยต้นโพเงินใบสีแปลกๆเป็นสีเหลืองอร่ามสวยงามและบางใบที่แตกออกมาใหม่ก็จะเป็นสีขาวทั้งใบนะครับ
ดูสวยงามเลยทีเดียวต้นนี้นะครับถูกปลูกไว้ภายในวัดหลุมไก่ตำบลสารแดงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านที่มาทำบุญก็ต่างฮือฮาเพราะว่าไม่เคยพบเห็นสีแบบนี้มาก่อนไง
ซึ่งโดยทั่วไปแล้วต้นโพนะครับจะมีใบเป็นสีเขียวเข้มทั้งต้นเลย
แบบนี้เนี่ยก็ประหลาดใจก็มามุงดูกันอย่างที่เห็นครับ
ซึ่งทางด้านเจ้าอาวาสวัดหลุมไก่บอกว่า ในช่วงแรกครับ
มีต้นโพอยู่สองต้นในบริเวณหน้าวัดเป็น ใบสีทองแล้วก็ใบสีเขียว
แต่ต่อมาในระยะหลังก็สังเกตเห็นว่าต้นโพนั้นมีใบสีเขียวเนี่ย
กลับกลายเป็นใบสีขาวและสีเหลืองมากยิ่งขึ้นนะครับ
ประหลาดใจจริงไปถามชาวบ้านที่เขามาทำบุญกันหน่อย
ก็นี่แหละครับชาวจังหวัดชายนาฏนะครับนางสาวศิราวัลก็บอกว่า
เดินทางมาทำบุญถวายสังกฐานที่วัดแห่งนี้และได้เห็นต้นโพที่มีใบสีขาวอมเหลือง
ขึ้นอยู่ในบริเวณวัดนะครับทั้งยังพบว่ามีใบโพบางใบเนี่ยนะครับ
มีสีเหลืองทองอร่ามสวยงามมากจึงถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ไม่ได้เอากลับไปแต่อย่างใดพร้อมกับโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
เพื่ออวดเพื่อนและหวังว่าจะแลกเปลี่ยนความรู้ด้านต้นโพกันอีกด้วย
ก็ดีนะครับเป็นการเผยแพร่แล้วก็อีกหนึ่งจุดให้คนนั้นเข้าวัดเพื่อที่จะมาชม
ใช่และหลังจากที่แชร์ผ่านโซเชียลมีเดียไปดิฉันเชื่อว่าก็จะมีคนมาเยอะขึ้น
ในช่วงวันที่ใกล้จะสิ้นเดือนครับ

ก็ถ้ามีเวลาก็จะไป เป็นผู้
อยากไปเห็นกับตาว่ามันสีมันเป็นยังไง
เชื่อหรอกผมว่าเขาไปนั่งนับใบนี่แหละ

ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ เกินไป หาง่ายกว่านั้นก่อน